ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะมีคนเขาขับรถผ่านไปผ่านมาแถวเพชรเกษมสี่สิบหกทับสองเนี่ยบอกแม่
เด็กสมัยนี้ค่ะพ่อแม่ส่งมาเรียนเอาอีกแล้วนะฮะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ สองกลุ่มครับ วัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์เนี่ยรถคันนี้เนี่ยขับผ่านมาเจอพอดีแล้วก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
ลูกฉันเป็นคนดีให้เรียนไม่เรียนเลือดมันร้อนกันดีจริงๆพิกัดปากทางเข้าเพชรเกษม สี่สิบหกทับสอง เขตภาษีเจริญ
นี่รถคันนี้เข้ามากับเพื่อนนะฮะก็ให้เพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้บอกให้ถ่ายทะเบียนชัดด้วย
ตำรวจจะได้ตามเจอนะ อาจงอาจารย์จะได้ตามเจอนะครับมากันหลายคันฮะ ลงมามีมีดด้วยนะ มีดยาวๆด้วยมีดาบด้วย ไล่กันกลางถนนนี่ฮะท่านผู้ชมครับไม่สนใจสายตาของชาวบ้านเลย อืม ค่ะ
นี่ฮะไม่สนใจผู้คนเลยนะครับ ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ ได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ กลุ่มจักรยานยนต์เนี่ยขี่ไล่กันมาแล้วมาจอดที่หน้าซอยจุดเกิดเหตุ จากนั้นก็ลงมาวิ่งไล่ตีกันเลย บางคันเนี่ย รถล้มเลยนะก็เอาขึ้นมาแล้วก็ขี่ไล่
ชาวบ้านที่เห็นเขาบอกว่าเขาไม่เห็นว่ามีใครเจ็บนะ แต่ไม่รู้ว่าไปต่อกันถึงไหนนะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นสถาบันไหนด้วย ที่รู้อย่างเดียวก็คือทุกคนที่เห็นคลิปนี้หรือว่าเห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้บอกสงสารพ่อกับแม่ของวัยรุ่นพวกนี้เหลือเกิน อุตส่าห์ทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองส่งลูกมาเรียน ดูสิมันมาทำอะไรกัน ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ท้าทายท้าทายกันมาทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ท้าทายฝั่งนู้นแล้วก็ เริ่มเริ่มมาขี่มอไซค์ตามกันมาขี่มอไซค์ตามกันแล้วมันไล่มันไล่ถึงกันแล้ว มีดคนละเล่มยาวขนาดเนี้ย

ผมอยู่นี่มายี่สิบสามสิบปีแล้ว
แต่ก่อนสมัยก่อนเห็นกันทุกวันเห็นมัน
แต่ก่อนมันตีกันบ่อยทุกวันเกือบทุกวัน
มันหายไปพักนึงแล้วหายไปโอ้ย

น้องพวกนี้ที่ดูอยู่ก็ให้รู้ไว้นะฮะ
เวลาใครเห็นคลิปหรือว่าเห็นเหตุการณ์ของน้องเนี่ย
ไม่มีใครชมนะฮะ ไม่มีใครชม อืมค่ะ จริงค่ะ คุณผู้ชมค่ะ